ไปสูดอากาศดีๆแถวทะเลดีกว่านะคะไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะไปกับเจ้าพ่อขาแรปค่ะไปดูข่าวนี้กันค่ะ
มีสาวไปด้วยเปล่าคราวที่แล้วไปต่างประเทศสาวไปด้วย
เฮียเข้าไปลอยทะเลมาคุณล่าสุดเนี่ยแหละ
เคลียร์ทุกคิวงานไปเที่ยวทะเลสุดล้านลาเลยทีเดียวนะคะ
แม้ว่าพี่โจ้จะโพสต์ภาพขณะนอนลอยแพร่อย่างสบายอารมณ์คนเดียว

จะไม่ได้ถูกลอยแพร่อย่างที่เห็นในภาพนะจ๊

นอกจากจะช่างสืบช่างสอแล้วก็ตาดีดีค่ะ
ก็เลยไปบังเอิญเห็นคุณไอจีของคุณกวางปียะ
โพสต์รูปไปเที่ยวทะเลเหมือนกันเด๊ะเลย
เอาล่ะสิงานส่องงานสืบก็มานะ
งานนี้ค่ะคู่นี้เขาเพิ่งยอมเปิดปากกันนะ

แต่ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเป็นแฟนอะไรกันนะฮะ

ไหนจะวิวทิวทัศน์เอ่ยที่พักเอ่ย

แถมยังมีผู้รู้ผู้มีประสบการณ์มาเฉลยอีกด้วยนะคะ
ว่าเป็นที่พักขึ้นชื่อของเกาะกู่จังหวัดตราด

แต่เอาเป็นว่าพี่โจ้น้องกวางคะ
แฟนคลับเอ่ยกองเชียร์เอ่ย
ขอชมโมเมนต์มุ้งมิ้งแบบแพ็คคู่กันบ้างนะคะพี่โจ้
หลายคนบอกแหมไหนก็ไปแพ็คคู่แล้ว
ก็ช่วยส่งรูปคู่มาให้ดูหน่อย

ตอนนี้กำลังเดินหน้าจีบน้องกวางอยู่ค่ะ
ก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันเผื่อทริปหน้าไง

น่ากลัวไป น่ากลัวไปเนาะ
เผาไว้หน่อยแล้วกันนะคะสำหรับกีฬาเอ็กซ์ตรีมของพี่โจ้นะคะ